คุณสืบสกุลเวลาคนจะไปหาคุณในหมู่บ้านเนี่ย

อันนี้เป็นกฎระเบียบรอปภเขาต้องทำหน้าที่ตรงนี้

ก็คงอยากที่จะให้ทางรอปภข้างหน้าเนี่ย

แต่ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

อย่างกับเป็นเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรซะเอง

มวยกูเอาเปล่า เอาป่ะกวนสองหนึ่งแล้วอะ กวนสองหนึ่งแล้วอะเหียเปรี้ยวเหียเปรี้ยว โอ้โห ยังไงล่ะคุณโอ้โหแล้วยังไปกล่าวหาว่ารปภเมาหรือเปล่านะ โอ้โห

ผู้ชายคนนี้บอกเอ้าก็บ้านเพื่อนกูอยู่ในนี้
แลกบัตรทำอะไร
คุณผู้ชมรอปภอึ้งเลยนะ
นี่รอปภก็พยายามทำตามหน้าที่แล้วนะ
นี่คือที่หมู่บ้านจัดสรรแถวเทพารักษ์ที่สมุทรปราการค่ะ

บอกว่าผู้ชายคนนี้นะไม่ใช่ลูกบ้าน
คือเป็นแค่เพื่อนลูกบ้านจะเข้ามาหา
คนในหมู่บ้านนี้แต่ดูสิบัตรก็ไม่แลก

เออทีนี้พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชม

นักข่าวของเราก็เลยลงไปที่หมู่บ้านจัดสรรนี้นะคะ
อยู่ที่ซอยมังกรนาคดีที่เทพรักษ์สมุทรปราการนี่แหละ
เจอกับรอปภรอปภคนนี้แหละค่ะ
คุณลุงรอปภลุงปรีดาอยู่ในคลิปนั่นแหละ
ลุงเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
เตอร์ไซคันนี้เขาขี่มาแล้วเขาก็บอกจะเข้าไปข้างใน

แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่พอใจ
ว่าลุงรอปภด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ผลักลุงรอปภจนจนเกือบล้มอะ

ทีนี้ลุงก็เลย ไม่รู้ว่า เข้าไปไปทำอะไร บังเอิญรถมอเตอร์ไซค์

ทีนี้ ตำรวจค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบข้อมูล
บ้านที่ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาเนี่ยนะ

แต่จู่ผู้ชายคนนี้ขี่ย้อนเข้ามาในหมู่บ้านอีกรอบนึง
แล้วมาเจอรอปภมาเจอตำรวจที่อยู่หน้าหมู่บ้าน

นี่แหละค่ะ โอ้โหเขาจ้องเขม็งอะนะ

หรือว่าหรือว่าป้ายมันทำให้เข้าใจผิดหรือเปล่า?

คุณผู้ชมอาจจะตีความผิดหรือเปล่า

มันอาจจะต้องหยุดแล้วก็เว้นวักนิดนึง

อันนี้คนจะเข้าหมู่บ้านขับรถมา

ไม่ต้องแลกบัตรแล้วมั้งใช่ป่ะ เออ

คือถ้าเกิดเกิดเหตุแบบนี้แล้วเข้ามาในหมู่บ้าน

หยุดก่อนเพื่อรับบัตร รับบัตรเพื่อจะแลกบัตรเพื่อจะแจ้งเจ้าหน้าที่รปภ ไม่ได้หมายความว่าเขาหยุดแจกบัตรเข้าไปข้างในได้เลยไม่ใช่